คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไปนะคะว่ามีเยาวชนวัย สิบหก ปีที่เป็นแม่ลูกอ่อนด้วยเพิ่งคลอดลูกออกมาได้ เจ็ด เดือน
ตัวเองเนี่ยว่ายน้ำไม่เก่งเรียกว่าว่ายน้ำไม่เป็นเลยก็ว่าได้แต่ว่าลงไปเล่นน้ำกับน้องของสามีวัยสิบขวบที่แม่น้ำโขง
แล้วปรากฏว่าเธอจมแล้วสุดท้ายก็คือจมหายไปเลย
เมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามงมหากันทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะก็ยังหาตัวไม่เจอ
แต่ล่าสุดเช้านี้เจอศพแล้วค่ะชาวบ้านเป็นคนไปเจอปรากฏว่าศพเนี่ยลอยขึ้นมาเอง
สภาพขึ้นอืดแล้วนะคะแล้วก็อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุที่เธอจมน้ำเนี่ย
ประมาณห้ากิโลเมตรค่ะ ผู้ตายก็คือนางสาวนิรนาถศรีพุทธาหรือว่าน้องเอ็มนะคะ
อายุสิบหกปีอย่างที่บอกว่าลงไปเล่นน้ำกันกับญาติญาติแล้วก็น้องของสามี
แล้วก็จมน้ำหายไปตั้งแต่วันที่สิบเมษายนค่ะเมื่อวานนี้อาสาสมัครกู้ภัยประจักษ์จังหวัดหนองคาย
แล้วก็ตำรวจน้ำเจ้าหน้าที่จากหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
หลายสิบคนเนี่ยงมค้นหาร่างตลอดทั้งวันค่ะทั้งญาติญาติเพื่อนเพื่อนเนี่ย
ก็มีการจุดทูบไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เจอศพ
เมื่อวานนี้ทั้งวันไม่เจอเลยนะคะจนกระทั่งเช้าวันนี้อะค่ะ
ชาวบ้านเจอศพแล้วลอยขึ้นมาเองบอกว่าอยู่แถวแถวพระธาตุกลางน้ำค่ะ
ห่างจากจุดที่จมประมาณห้ากิโลเมตรสภาพเริ่มขึ้นอืดแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ไปตามพิกัดที่ชาวบ้านบอกนะคะแล้วก็ต้องนำร่างใส่เรือ
เอาไปขึ้นที่ท่าน้ำที่ห่างจากจุดตรงนั้นไปอีกหกกิโล
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ยอมให้เอาขึ้นตรงท่าตรงที่เจอ
เขาบอกว่ามันเป็นลางไม่ดีเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องไม่ดีให้กับชุมชน
เล่าคุณผู้ชมฟังก่อนนะคะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสิบเมษายนนะคะ
ประมาณสักบ่ายสองโมงน้องเอ็มเนี่ยเพิ่งคลอดลูกได้เจ็ดเดือนใช่ไหมคะ
ก็ตอนนั้นลูกหลับ ก็เลยตามมาเล่นน้ำกับน้องอ่างเปล่า
ซึ่งเป็นน้องของสามีวัยสิบขวบที่แม่น้ำโขงตรงชุมชนชัยพรค่ะ
ทีนี้จังหวะที่ลงไปเล่นเนี่ยน้องอังเปล่าเนี่ยลงไปก่อน
แล้วน้องเอ็มก็ตามลงไปแล้วด้วยความที่ว่ายน้ำไม่แข็งแรง
ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะสุดท้ายน้องเอ็มก็อาจจะพลาดจากโขดหินที่ยืนอยู่
เพราะว่าน้องออกเปล่าบอกว่าให้เหยียบก้อนหินเอาไว้แล้วก็เลยจม
พอจมเสร็จเนี่ยนะคะอังเปล่าก็รีบไปช่วยแล้วแต่ว่าอารมณ์คนจมน้ำอะค่ะ
พอเข้าไปช่วยจับตัวได้ปุ๊บเอ็มก็พยายามกดตัวอ่างเปล่าลงไปในน้ำเหมือนกัน
อังเปล่าเองก็ต้องเอาชีวิตรอดแล้วทั้งอังเปล่ากับเอ็มเนี่ยก็หลุดจากกันไป
แล้วเอ็มก็จมหายไปเลยนะคะเนี่ยเป็นจังหวะอังเปล่าไหว้เข้าไปช่วย
และเอ็มก็พยายามกดแล้วสุดท้ายพอจะลากเข้าฝั่งก็กลายเป็นว่า
มือเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเอ็มก็จมหายไปอ่างเปล่าก็เลยไปตามเจ้าหน้าที่ไปตามชาวบ้านมาช่วย
ทีนี้ชาวบ้านที่เจอศพเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า ประมาณสักแปดโมงเช้าค่ะ
ก็ออกมาเดินเล่นแหละออกมาเดินคุยกับชาวบ้านด้วยกันตามปกติ
เห็นอะไรไกลอยู่กลางน้ำเอ๊ะมันดูแปลก
ก็พยายามเพ่งอยู่นะเพ่งมองอยู่มันห่างจากฝั่งประมาณสักยี่สิบเมตรได้
ใกล้ใกล้กับพระธาตุกลางน้ำค่ะก็เรียกเพื่อนมาช่วยกันดูว่า
เธอเธอนั่นใช่ร่างคนไหมครับก็พยายามส่องกันอยู่สักพักนึง
แน่ใจว่าน่าจะเป็นร่างคนแล้วล่ะก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ตรงเนี้ยคือจุดพระธาตุกลางน้ำค่ะก็อยู่ห่างจากจุดพระธาตุกลางน้ำเนี่ย
ไม่กี่เมตรเท่านั้นเอง คือถ้าเรามองจากริมตลิ่งเข้าไปเนี่ย
ด้วยสายตามันก็อาจจะไม่ค่อยชัด ใช่มันก็ลิบเหมือนกัน
แต่ว่าเขาก็เลยแบบแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยไปดู
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นศพจริงจริง

อันนี้เป็นศพของน้องเอ็มก็ตอนแรกก็จะเอาขึ้นตรงท่าตรงนั้นแหละค่ะ
แต่ชาวบ้านเขาห้ามไว้บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ห้ามเอาศพขึ้นที่ท่าน้ำตรงชุมชนนะครับเขามีความเชื่อ
ถ้าหากว่าเอาศพขึ้นผ่านชุมชนเนี่ยมันจะเกิดเรื่องไม่ดี
มันจะมีคนตายในหมู่บ้านไปเอาขึ้นที่อื่น
กู้ภัยก็เลยต้องนำศพขึ้นเรือแล้วก็ไปขึ้นฝั่งบ้านหาดคำ
ซึ่งอยู่ห่างออกไปอีกเกือบหกกิโลเมตรอะค่ะขึ้นตรงเนี้ย
ถึงจะเอาศพขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ให้ญาติมารับศพ
มาเช็คมาตรวจสอบแล้วก็รับศพไปประกอบพิธีชาปนกิจ
ที่วัดมีชัยทุ่งในอำเภอเมืองหนองคาย
ญาติญาติก็ทำพิธีชาปนกิจทันทีเลยนะคะ
ก็มีพระสวดพร้อมกับญาติญาติมาร่วมพิธีเผาด้วยความโศกเศร้า
อ่างเปล่าเองก็มาร่วมงานศพด้วยเหมือนกันนะคะ
เอาข้าวของเครื่องใช้แล้วก็ตุ๊กตาที่น้องเอ็มชอบมากเนี่ย
มาร่วมพิธีด้วยเนี่ยค่ะตุ๊กตาคิตตี้
ก็เผาไปด้วยกันเลยนะคะหวังจะส่งไปให้
ระหว่างประกอบพิธีค่ะคุณพ่อของน้องเอ็มทำใจไม่ได้เลย
ต้องลุกเดินออกจากพิธีไปอยู่ตรงเนี่ยค่ะรถของกู้ภัยไปนั่งร้องไห้
ทีมงานก็เดินไปพูดคุยกับคุณพ่อนะคะคุณพ่อบอกว่าทำใจไม่ได้เลย
รักลูกสาวคนนี้มากที่ทำงานเก็บหอมรอมริบทุกวันนี้
ก็ตั้งใจจะซื้อบ้านให้ลูกสาวแต่ลูกสาวมาจากไปแบบนี้
พ่อไม่รู้จะทำยังไงเลยแต่สุดท้ายแล้วความจริงก็คือความจริง
ต้องยอมรับนะคะว่าเสียลูกไปแล้วก็อยากบอกลูกว่าถ้าชาติหน้ามีจริง
ก็ขอให้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันอีก
ทีนี้ทางฝั่งสามีของน้องเอ็มเขาก็ยังเชื่ออยู่ว่า
มันไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุธรรมดา

ตัวแทนนี่แหละเพราะว่าลางสังหรณ์ก็เกิดขึ้นหลายอย่าง
ตัวเขาเองเขาบอกเขาเจอกับตัวเลยนะคะ
ตอนน้องเอ็มจะจมน้ำเนี่ยสองวันก่อน
วันก่อนที่น้องเอ็มจะจมน้ำเนี่ยเขาบอกว่าตาขวาเขากระตุกทั้งวัน
คือตามความเชื่อเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมคะ

ขวากระตุกเนี่ยจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น

โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่น้องเอ็มจะจมน้ำเนี่ย
มีพฤติกรรมที่แปลกออกไปจากปกติ
คือปกติแล้วเนี่ยน้องเอ็มจะไม่เคยตื่นมากินข้าวเช้ากับเขาเลย

แต่เช้าวันนั้นนะคะอยู่เอ็มมากินข้าวด้วย
ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยเลยนะไม่เคยกินข้าวเช้าด้วยกันนะ
มีวันนั้นนะคะที่เอ็มมากินข้าวเช้าด้วย
เขาก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาแม่น้ำโขงแน่
เพราะว่าอย่างที่เมื่อวานนี้คุณภาคภูมิบอกไปว่า
จุดนี้มีคนเสียชีวิตเกือบทุกปีเลย
ซึ่งตรงนี้น้องเอ็มเนี่ยเป็นศพที่สามแล้ว
แล้วทุกศพที่เสียชีวิตตรงจุดนี้เนี่ย
ตายวันเดียวกันนะคะคือสิบเมษายน
วันเดียวกันหมดเลยแต่ละศพห่างกันประมาณสักสามสี่ปี
ก็เลยเขาบอกว่ามันบังเอิญเกินไป
จะมาตายอะไรวันที่สิบวันที่สิบตลอดเลย
ก็เลยเชื่อว่ามันต้องเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับ
เรื่องของตัวตายตัวแทน และครั้งนี้แหละมันเป็นเหตุอะไรไม่รู้แต่ตอนนั้นผมทำงานอยู่นะครับ พอดีทางป้าผมแจ้งไปว่าแฟนผม
จมน้ำเนี่ย ผมว่าโอ้ไม่ใช่เรื่องจริงนะว่าแฟนผมนี่เป็นคนยังไงแบบไม่เล่นน้ำเลยครับ แบบแบบจ้างให้ตายก็ไม่เล่นน้ำนะครับผมกล้ากล้าพูดเลยครับว่าแปลกมากครับอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับว่าแบบ
ประมาณแบบว่าตัวตายตัวแทนอย่างนี้นะเพราะว่าโดนของไปแบบนี้นะครับ ครับ
เพราะว่าแบบทางนั้นก็จะมีแบบอันนี้เป็นศพที่สามแล้วครับ
จุดเดียวกันครับจะเป็นศพที่สามนะครับศพนี้ครับ
ปกตินะครับผมชวนกินข้าวด้วยครับตอนเช้าไม่กินนะครับ
แต่วันนี้มาวันที่สิบเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมถึงแบบ
กินข้าวด้วยไหมอันนี้ก็ตอบว่ากินกินกิน
ปกติจะชวนกินข้าวปุ๊บแล้วไม่กินข้าวเช้าด้วยตลอดครับ

เวลาผมไปทำงานก็แปดโมงตรงครับกินข้าวประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ

ใช่ครับปกติ

แต่วันที่ก่อนเสียชีวิตนะผมชวนกินข้าวแล้วเขามากินกับผมครับ
เขาบอกว่าพฤติกรรมภรรยาแปลกไปหลายอย่าง
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดานะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องราวมันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้ก็คือ
ก็ต้องทำใจอะค่ะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน
เพื่อลูกลูกน้อยวัยเจ็ดเดือนเนี่ย
ต้องคอยเลี้ยงดูลูกเลี้ยงให้ดี
แล้วก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแฟนทุกครั้งนะคะที่มีโอกาส
ซึ่งอย่างที่บอกว่าศพของน้องเอ็มเนี่ยญาติญาติทำพิธีชาปนกิจก็คือเผาเลย
เพราะว่ามันใกล้วันพระใหญ่แล้วก็เป็นวันปีใหม่ของไทยด้วย
ประกอบกับสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดก็เลยตัดสินใจเผาเลย
แล้วก็เดี๋ยวจะนำเท่ากระดูกไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขงค่ะ
ครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
แต่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนโดยเฉพาะน้องหนูต้องจำไว้ที่สุดเลยนะฮะ
คือถ้าว่ายน้ำไม่เป็นหรือว่าว่ายน้ำไม่แข็งจริงเนี่ย
อย่าไปลงเล่นน้ำแบบนี้ นะโดยเฉพาะน้ำที่แบบโอ้โหไม่ได้เป็นสระ ใช่ค่ะ
ว่ายน้ำตามสถานที่ที่เขาเป็นสระอะไรอย่างเงี้เนาะมัน